ช่วงนี้เรามาดูเรื่องราวสุดสะเทือนใจ

คู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งพร้อมกับหลานสาววัยสามขวบ

จู่ถูกรถเก๋งคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วแหกโค้งไปชน
ทำให้แฟนสาวของเขากับหลานสาวเขาเสียชีวิต

ตัวฝ่ายผู้ชายเนี่ยบาดเจ็บปางตายสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล

ขอผมไปรดน้ำศพแฟนผมเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม

นอนจับมือศพของแฟนรดน้ำศพในวัด
ญาติเห็นแล้วแบบสะเทือนใจเป็นภาพที่แบบว่า

จริงเราคนนอกเห็นยังรู้สึกสะเทือนใจนะ

ความรักคือมันต้องจากกันแบบนี้
แล้วคนชนก็ยังคงหนีไปลอยนวลนะครับ

ในโลกออนไลน์กำลังแชร์ภาพนี้เยอะมาก
ผู้ชายคือนายพันธการ

ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์
เพื่อเป็นการบอกลาครั้งสุดท้าย

ของคนรักของเขาเป็นครั้งสุดท้าย

ญาติและคนที่ไปร่วมงานศพ
ที่เห็นภาพนี้คุณผู้ชมนะครับ
ทั้งคู่ไปประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
เมื่อคืนของวันที่๒๕เมษายน

ครับเขาขับรถมาดีจู่

ทำให้นายพันธการซึ่งกำลังจะพาแฟนกับหลานสาวเนี่ย

รถเก๋งชนอย่างแรงจนร่างของคนบนรถนั้นลอยขึ้นฟ้าตกกระแทกพื้น
เหตุเกิดบนถนนแสงชูโตสายเก่าเทศบาลตำบลท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ปากทางเข้าวัดศรีโลหาราชบำรุง
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้นางสาวพันนพักภูมิพักดีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แฟนสาวเขาเสียชีวิต
และเด็กหญิงนัทธิราภูมิพักดีหลานสาววัยสามขวบบาดเจ็บสาหัสและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนในพัฒการคนขับเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดบาดเจ็บสาหัสต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาล
นางสาวธนินนันภูมิพักดีซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ตายเปิดเผยทั้งน้ำตา
นี่คือภาพแฟนสาวของเขาแล้วก็เป็นภาพน้องสาวของคนที่กำลังพูดอยู่นะครับ
สำหรับในพันธการได้คบกับน้องมาสองปีแล้ว
ทั้งคู่รักกันมากไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลานะฮะ
มักจะพาน้องโบนัสคือลูกสาวของพี่คนโตคือหลานของพวกเขาไปด้วย
วันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะน้องสาวจะพาหลานสาวไปซื้อของกิน
น้องโบนัสก็ไปขอเงินตัวพี่สาวเองเนี่ยยี่สิบบาท
บอกว่าหนูจะไปซื้อของกินก่อนนะไปซื้อขนมก่อนแล้วก็หอมแก้มหลานสาวไป
แล้วก็เดินออกไปพร้อมกับน้องสาวเขาจังหวะนั้นเธอได้เหลือบมองเห็นน้องสาว
สังเกตเห็นใบหน้าน้องสาวเอ๊ะทำไมดูหมองคล้ำ เอ๊ะทำไมหน้าตาดูดำๆผิดปกติ
ค่ะแต่ก็ไม่ได้เอกใจคือไม่ได้ทักท้วง
ไม่ได้คิดว่ามันเป็นรางร้ายไง อ่าแต่ว่าเขาก็บอกนะเขาบอกว่า
ไปซื้อขนมกันอะขี่รถดีดีนะ อันนี้พูดไปเหมือนกัน
พูดไปเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงล่ะไปเจอเหตุการณ์แบบนี้
นะฮะแล้วมาเกิดเหตุร้ายขึ้นคือเขาไม่คิดว่าการที่เขาเห็นหน้าน้องคล้ำตอนนั้นเนี่ย
มันกลายเป็นลางร้าย เออกลายเป็นลางบอกเหตุว่า ลางบอกเหตุ
มันถึงคราวต้องต้องจากกันหรือเปล่า หลังจากนั้นสามคนนี้ก็ออกไป
ไม่ถึงห้านาทีมีคนบอกว่ารถชน แล้วก็มีคนตายไปฟังเสียงเขาหน่อย
มันสุดๆค่ะหัวใจมันแบบ คือทุกตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ได้นอนเลย
ยังไม่ได้นอนยังไม่ได้กินมื้อสุดท้ายที่อยู่ในท้องก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่กินกับหลาน
คือมันกินอะไรไม่ได้ นอนไม่ได้เพราะว่า จะนอนยังไงนอนเตียงเดียวกัน
หันไป ก็เป็นหลานอย่างเงี้ย ทุกอิริยาบถ นอนตื่นนอนกินไปนู่นไปนี่ไปกับหนูตลอด
มันภาพมัน มันหลับตาก็นึกมันที่สุดและมันทรมานที่สุด
แต่อยากคือ อยากได้ความเป็นธรรมตรง อยากให้ คดีนี้มันไปให้ถึงที่สุดอะค่ะ
เพราะว่าเบื้องต้นทราบมาว่า คนที่ขับชนเนี่ยเขาไป ร้านอาหาร
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทแล้วก็ขับมาอย่างรุนแรงขับมาอย่างเร็วเนี่ยค่ะ
แล้วมาที่เกิดเหตุแล้วก็มาเกิดเหตุนี่แหละค่ะ แล้วเขาก็หลบหนีไป
จากการสอบสวนนะครับผู้เห็นเหตุการณ์ก็ให้การบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุรถคันนี้นะออกมาจากร้านอาหารด้วยความเร็วสูง
ซึ่งตรงกันกับที่พี่สาวได้พูดนะพอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
ไม่ได้ชะลอความเร็วเลยขับเหยียบมาแรงมากแล้วก็เสียหลักแหกโค้งพุ่ง
ไปชนรถจักรยานยนต์แล้วก็ไปชนร้านค้าที่อยู่บนฟุตบาท
คนขับรถและผู้โดยสารในรถคันนั้นเนี่ยสามสี่คนลงมาและพากันหนีหายเข้าซอยไป
คนเจ็บทั้งสามคนนอนหายใจโรยลินแล้วก็เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
ทางด้านของนางอรสาภูผาเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุก็บอกว่าหลังรถชนเนี่ย
ไปสอบถามคนที่นั่งมากับรถเก่งว่าเป็นอะไรไหม
ชายคนนั้นก็บอกว่าจุกหน้าอก แล้วก็เดินขากระเพกกระเพกไปดูคู่กรณีที่นอนอยู่สามคนนะ
แต่พอเริ่มเห็นมีคนมุงดูเยอะชายคนนั้นก็เดินกับกลุ่มเพื่อนหายไปทันที
ก่อนจะมีรถกระบะมารับตัวทั้งสี่คนนั้นออกไปจากจุดเกิดเหตุ
ต่อมาตำรวจก็ไปตรวจสอบทะเบียนที่จอดทิ้งเอาไว้รถคันสีดำเนี่ย
ทราบแล้วว่าเจ้าของเป็นใครก็ประสานไปยังเจ้าของรถทราบว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
คนที่ขับมาเป็นลูกชายนะเป็นคนนำรถไปขับกับกลุ่มเพื่อน
แต่ก็ยังไม่ทราบนะว่าใครบ้างเป็นคนขับ
ล่าสุดเนี่ยคนขับรถเก่งได้มอบตัวแล้วนะฮะกับพนักงานสอบสวนสพท่าม่วง
ตำรวจก็ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วก็กำลังสอบส่วนเพิ่มเติม
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่สิ่งที่สังคมอยากรู้คือใครเป็นคนขับ
เดี๋ยวจะเอาแพ้มาสวมหรือเปล่าคนขับตัวจริงอยู่ไหน
ทำไมถึงต้องหลบหนีไปคุณเมาหรือเปล่าถูกไหมนะครับ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบนะคะจับคนผิดลงโทษให้ได้
เพราะว่านี่คือการสูญเสียและเสียชีวิตด้วยนะคะ